ที่จังหวัดแพร่มีคดีน้องเขยปืนโหดใช้ปืนลูกซองกระหน่ำยิงพี่เมียจนเสียชีวิตนะครับ
เสร็จแล้วก็ได้รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
โดยผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะว่าอัดอั้นมานาน
เนื่องจากผู้ตายนั้นไม่ทำงานทำการ
ดื่มเหล้าแล้วก็ชอบเมาอารวาส

คำรับสารภาพของนายวิชิตชัยวงศ์วัยห้าสิบห้าปี

ก่อนก่อเหตุใช้ปืนลูกซองกระหน่ำยิงพี่เคย
นายชุ่มเฟื่องฟูวัยหกสิบสามปี
จนเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่หน้าประตูบ้าน

เขาสุดทนกับพฤติกรรมของพี่เขย
เพราะผู้ตายชอบดื่มเหล้าเมาอารวาสแทบทุกวัน
งานการก็ไม่ทำสร้างความรำคาญให้กับคนในครอบครัว
หลังก่อเหตุนายวิชิตนั่งถืออาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
รอมอบตัวกับตำรวจสพนม่วงไข่อยู่ภายในบ้านหลังใหญ่
ที่ปลูกติดกันด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย
โดยนายวิชิตยอมรับกับตำรวจว่าเขาเป็นคนลงมือยิงจริง
เนื่องจากอดทนมานานแล้วเพราะผู้ตายเวลาเมาชอบดุด่าเขาสารพัด
จนอัดอั้นมานานเขาจึงแอบไปซื้อปืนและกระสุนมาสิบนัด
กระทั่งสบโอกาสเมื่อคืนนี้ในหมู่บ้านมีงานศพเพื่อนบ้านไปงานกันหมด
พอเข้าบ้านก็ได้ยินเสียงผู้ตายเอะอะโวยวายเลยตัดสินใจ
นำปืนที่ซื้อมายิงใส่ผู้ตายจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ขึ้นบ้านไปอาบน้ำรอมอบตัวกับตำรวจ
จากที่ทีมข่าวได้สอบถามญาติของผู้ตาย
ชนวนเหตุที่ทำให้น้องเขยก่อเหตุแบบนี้
ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ตายกับน้องเขย
มักจะมีปากเสียงกันแทบทุกวัน
ชนวนเหตุของน้องเขยที่ตัดสินใจดับชีวิตพี่เขย
เป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างหรือไม่

เรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีนายวิชิตในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
และมีอาวุธและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ญาติได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน